ไถโซเชียลไปไปมาสะดุดหยุดที่พี่อ๊อฟค่ะ

ถึงแม้ว่าจะเป็นสเต็ปง่ายแต่บอกเลยนะคะว่า
น่ารักมากเหมือนโอป้ายังไงอย่างนั้นเลย

ดีดีดี
따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너 네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나 이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려.

독하게 굴지 마.

ว่างอยู่ก็เต้นไปนะเหมือนอีกหนึ่งสาวค่ะที่เต้นแซ่บไม่แพ้กันเลย
เต็มที่กับทุกบทบาทจริง
สิบ สิบ สิบ ไม่หักเลยนะคะ

ไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงเอวเล็กได้ขนาดนี้จ้ะ
เออ
โอ้โหเป็นกิจกรรมยามว่างที่ ได้สุขภาพด้วยนะ นะคะ ใช่
เขาเต้นกันแล้วดิฉันรู้สึกปวดหลังมาก

ลองหรือยังลองบ้างหรือยัง
ถือว่าเป็นกิจกรรมเนาะช่วงนี้ช่วงโค

ขอดูดาราอย่างเดียวแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ